ข้อบวกเพิ่มคือเรื่องของการปล่อยตัวเพื่อนที่ถูกจับกลุ่มตัวไปนะครับ
เรียกร้องให้มีการเปิดประชุมสภา สมัยวิสามัญนะครับ
เพื่อที่จะดำเนินการแก้ไข หรือว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับ
การเรียกร้องเกี่ยวกับเรื่องการปฏิรูปสถาบันนะฮะ
ขณะเดียวกันนะครับยังได้เรียกร้องเพิ่มเติมก็คือ
ขอให้ปล่อยตัวแกนนำและผู้ชุมนุมที่เป็นเพื่อนของเขาที่ถูกควบคุมตัวไป
ตุลาคมก็ ยี่สิบเอ็ด คนได้ประกันหนึ่งนะฮะคือ ยี่สิบ
แล้วก็เมื่อวานนี้อีกยี่สิบสอง รวมเป็นก็สี่สิบสองคนนะครับ
ทีนี้ถ้ามาดูทางฝ่ายการเมืองเนี่ยนะฮะฝ่ายการเมืองวันนี้พักร่วมฝ่ายค้านนะครับ
พักร่วมฝ่ายค้านที่มีพักเพื่อไทยมีพักก้าวไกลพักเสรีรวมไทย
พักประชาชาติ พรรคพลังปวงชนไทยและพรรคเพื่อชาติ
ได้ออกแถลงการเรียกร้องให้รัฐบาลยกเลิกการประกาศบังคับใช้พรกฉุกเฉิน
เนื่องจากเห็นว่าข้อกำหนดดังกล่าวจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชน
แล้วก็เป็นการบังคับใช้กฎหมายเพื่อเป็นเครื่องมือทางการเมือง
ในการจำกัดการแสดงออกทางการเมืองค่ะพักร่วมฝ่ายค้านยื่นหกข้อเรียกร้อง
ไปยังพลเอกประยุทธ์จันโอชานายรัฐมนตรีนะครับ
ประกอบด้วยหนึ่งให้นายรัฐมนตรีต้องยกเลิกการประกาศพรกฉุกเฉินทันที
รัฐบาลและเจ้าหน้าที่ต้องคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชน
ในการแสดงออกความเห็นทางการเมือง สาม เรียกร้องให้นำกำลังทหาร
ที่เข้ามาดูแลความสงบเรียบร้อยที่รัฐสภาให้กลับไปที่ตั้ง
พักร่วมฝ่ายค้านขอต่อต้านการใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบจากรัฐและกลุ่มผู้ชุมนุม
การชุมนุมยังอยู่ภายใต้กรอบของรัฐธรรมนูญจึงไม่มีเหตุผลที่รัฐจะใช้ความรุนแรงและออกข้อห้ามในการชุมนุม
ขอให้มีการเปิดประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญโดยเร็วที่สุด เพื่อนำปัญหาต่างๆเข้าแก้ไขผ่านระบบรัฐสภา

ปล่อยผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมไปเนี่ย

จากการที่การชุมนุมเลย

ไปในแนวทางของการเป็นประชาธิปไตยโดยตรง

ต้องยอมรับว่าการใช้อำนาจตอนนี้ในสมัยที่ไม่มีการประชุมสภาเนี่ย
คือไม่สามารถที่จะมีอำนาจถ่วงดุลจากทางฝั่งนิติบัญญัติ
ที่มีภาพออกไปในวันนี้ว่า มีทหารเข้าไปในสภา
ทั้งๆที่ไม่น่าจะมีความจำเป็น เพราะว่ามีตำรวจสภาที่คอยดูแลอยู่แล้ว